เป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วก็น่าตกใจจริง
คือลูกชายวัยหกขวบอะค่ะ
นั่งกินขนมปังอยู่ในบ้านนั่งกินข้าวเช้าอยู่ในบ้าน

ปกติเวลาเช้าแบบนี้ต้องไปโรงเรียนแล้ว
น้องบอกแม่ยังหลับอยู่เลย
ตากับยายบอกเอ๊ะแปลกปกติลูกสาวไม่นอนนานขนาดนี้
เข้าไปดูในห้องตายนะคะ
เลือดออกจมูกมีรอยบีบที่คอ

ลูกชายนอนกับแม่ทั้งคืนนะ
โดยที่ไม่รู้เลยว่านอนเฝ้าศพแม่ค่ะ
มีไปใช่ไหม น้องนุ่งไปตั้งแต่อะไรเนาะ เอาบัตรไปด้วย บัตรบัตรบัตรบัตร
นี่คือยายแววนะคะยายแววอายุหกสิบสองปี
คือใจสลายเลยเพราะว่าลูกสาวคนเล็กอยู่
ปริศนาอยู่ในห้องแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะคะ
ลูกสาวเธอชื่อพิมค่ะอายุสามสิบเอ็ดปี
สภาพคือนอนเสียชีวิตอยู่ในมุ้ง
ที่คอมีรอยถูกบีบเลือดออกปากออกจมูกท่อนล่างเปลือยนะคะ
แล้วก็มีสร้อยคอทองคำเนี่ยขาดตกอยู่ใกล้กับศพด้วย
ผู้ตายเป็นคนหน้าตาดีอะค่ะอย่างที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้
เจ้าหน้าที่คิดว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาจากประตูด้านหลังเพราะมันมีร่องรอยการไขกุญแจ
ประเด็นที่ท่อนล่างเปลือยเนี่ยจะมีการถูกข่มขืนหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องตรวจพิสูจน์จากแพทย์ก่อน
แต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ได้เอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดของบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วก็พื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ยไปตรวจสอบหมดแล้วนะคะ
คุยกับพ่อแม่ของคนตายนะคะ เขาบอกว่าเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยออกไปกรีดยางกันสองคนตายาย
ก็ปล่อยให้ลูกสาวนอนอยู่กับหลาน ซึ่งเขาก็จะนอนอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ครับ
ออกไปกรีดยางกันช่วงกลางดึกจนกระทั่งกรีดเสร็จจนกระทั่งเอาน้ำยางไปขายเสร็จหมดแล้วค่ะ
เช้ากลับมาถึงบ้าน เจอสิ่งผิดปกติที่หนึ่ง คือประตูบ้านยังปิดอยู่เลย
อันนี้แปลกมากเพราะปกติแล้วกลับมาถึงบ้านเนี่ยประตูบ้านต้องเปิดแล้วเพราะว่าลูกสาวต้องพาหลานไปส่งที่โรงเรียน ครับ
ความผิดปกติที่สองเปิดประตูบ้านเข้าไปเอ้าหลานนั่งอยู่ในบ้านอะ
ตากับยายก็ถามทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะลูกหลานบอกแม่ยังไม่ตื่น
ยายแววก็เลยเดินเข้าไปดูในห้อง ลูกสาวนอนอยู่ในมุ้ง ตอนแรกจะเดินเข้าไปปลุก
แต่แค่เดินเข้าไปยังไม่ทันถึงตัวก็เห็นเลยค่ะว่าลูกไม่ได้นอนแต่ลูกตายค่ะ
แม่บอกแม่ใจสลายมากแล้วคือตอนที่เข้าไปเจอเนี่ย คือผ้าห่มนี่ไม่ได้ปกปิดท่อนล่างไว้เลยนะคะ
คือท่อนล่างเปลือยแม่เป็นคนไปเอาผ้าห่มมาคลุมท่อนล่างลูกสาวเอาไว้ค่ะ
ได้คุยกับน้าสาวของคนตายเขาบอกว่า คุณพิมคนตายเนี่ยหน้าตาดีนิสัยดี
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลิกกับสามีตั้งแต่ท้องลูกชาย
คือเลิกมาประมาณหกปีแล้วเพราะว่าน้องอายุหกขวบพอดี
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันสี่คนคือพ่อแม่แล้วก็คุณพิมผู้ตายแล้วก็ลูกชายวัยหกขวบ
ผู้ตายกับลูกนอนด้วยกันทุกวันทุกวันจริงจริงเพราะตอนเช้าเนี่ย
ผู้ตายต้องเป็นคนไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วค่อยไปทำงาน
ป้าผู้ตายก็เล่าบอกว่าตอนนี้ในใจของครอบครัวเนี่ย
มีผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนถ้วนเลยค่ะ คืออดีตพี่เขย ครับ
เป็นอดีตแฟนของพี่สาวคนตายอ่าเพราะคนนี้มีกุญแจบ้านทุกประตู
แต่ว่าเลิกรากับพี่สาวไปแล้ว เพื่อนผู้ตายพอรู้ข่าวก็ช็อกไปตามๆกันเหมือนกันนะคะ
เพราะบอกเมื่อวานยังเห็นกันอยู่หลัดเลยยังไปส่งลูกที่โรงเรียนอยู่เลย
แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้ตายไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวนะ
นิสัยก็ดีอัธยาศัยดีเป็นคนน่ารัก
ตอนนี้ทุกคนก็เลยหวาดกลัวไปหมดเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
คือเขาสงสัยอดีตพี่เขยของผู้ตายใช่ไหม ท่านผู้ชม ใช่ค่ะ

เป็นการบันทึกภาพสุดท้ายของผู้ตาย
ตอนที่พาลูกชายขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านเมื่อวานนี้นะฮะ
นี่ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
หลังจากขี่จักรยานยนต์มาถึง เธอก็พาลูกชายเข้าไปในร้าน
นี่เห็นไหมฮะชีวิตของสองแม่ลูกนะครับ
แล้วหนูน้อยวัยหกขวบนี่จะทำยังไงต่อแล้วเนี่ย
ค่ะ กล้องวงจรปิดในร้านนะครับ
จะเห็นภาพตอนที่ผู้ตายกับลูกชายกำลังเลือกซื้อขนม
แล้วก็น้ำอัดลมนะฮะ ซื้อน้ำอัดลมไปสองขวดนะครับ
ใช้เวลาอยู่ในร้านสักสามนาทีนะครับจากนั้นก็ไปจ่ายเงินนะครับ
เก้าสิบบาทนะฮะ แล้วสองแม่ลูกก็พากันขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่กลับบ้านไป นี่เป็นภาพสุดท้ายที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับ
เห็นอีกทีก็ตอนเช้านั่นแหละค่ะที่ลูกชายนอนอยู่แล้วก็
มีคนมาเห็นเอาทำไมยังไม่ไปโรงเรียน ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ตายได้โพสต์ เฟซบุ๊กเอาไว้ล่าสุดนี่นะฮะ
สิบแปด กรกฎาคมปีหกห้านู่นเลยครับถ้าเกิดไปดูล่าสุดเนี่ยนะ
บอกสำเร็จไปอีกขั้น แฮชแท็กปริญญาโทของฉัน
แฮชแท็กมหาบัณฑิต นี่นะฮะ ก็เป็นเรื่องของการเรียน
ที่เธอโพสต์เอาไว้นะครับ แล้วก็มีโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ
โพสต์ภาพของตัวเองกับแม่ไปซื้อต้นไม้
นี่เห็นไหมต้นไม้เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีข้อความบอกว่าง
เป็นไม่ได้ หางานทำตลอดแฮชแท็ก วันหยุดของฉัน ทีนี้วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่นะคะ
ก็พบว่าญาติญาติเนี่ยนำร่างของคุณพิมกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้ว มีญาติชาวบ้านเพื่อนๆก็มาร่วมงานมารดน้ำศพกัน
บรรยากาศคือเต็มไปด้วยน้ำตาจริงจริงอะค่ะได้คุยกับคุณพ่อของคนตายนะคะ
คณิตหรือว่าตาคณิตเนี่ยเนาะ แกบอกว่า จ๋ามาดูนี่เดี๋ยวพาไปดู
หลังบ้านอะประตูที่ถูกไขแล้วงัดเข้ามาเนี่ย เนี่ยค่ะพาคุณจ๋าไปดูแบบนี้เลย
เป็นประตูห้องเก็บของที่มีร่องรอยการถูกไขกุญแจเปิดออก ตรงนี้เลยค่ะ
เนี่ยพาเดินวนอ้อมบ้านมาเลยนะ แล้วพ่อบอกด้วยว่า เนี่ย
แล้วก็สร้อยทองเส้นนี้แหละที่มันขาดตกอยู่ใกล้ร่างลูกสาวพ่อ
เส้นนี้เลยเส้นนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นพ่อคณิตนี่พาคุณจ๋าไปดูในห้องด้วยนะ
ในจุดที่ลูกสาวเขานอนเสียชีวิตอะบอกจ๋ามาดูนี่ในห้องอะ
พ่อสังเกตเห็นเลยนะว่าเตียงมันยู่ยี่ยู่ยี่มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่อะ
แต่ข้าวของอย่างอื่นดูปกติทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในที่ทางของมัน
ไม่ได้มีการแบบวางระเกะระกะผิดที่ผิดทางเลย
พ่อบอกว่ากลับจากกรีดยาง มาเจอหลานอยู่ที่บ้านก็งงว่าทำไมหลานไม่ไปเรียน
พอหลานบอกแม่ยังไม่ตื่นก็เข้าไปดู
พ่อเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยตอนที่เห็นลูกสาวนอนหงายแน่นิ่งเรียกไม่ตื่นแล้วท่อนล่างเปลือย
พ่อบอกพ่อช็อกมาก พ่อเชื่อเลยนะ คนก่อเหตุต้องเป็นคนที่มีกุญแจบ้าน
งั้นจะไขกุญแจเข้ามาด้านหลังได้ยังไงแล้วคนที่มีกุญแจบ้านก็คืออดีตลูกเขย
ก็คืออดีตสามีของลูกสาวคนโตนั่นแหละเขาเพิ่งเลิกกันได้สามเดือนก่อน

คุณแม่เองก็พูดเหมือนกันเลยนะคะว่าเชื่อว่าอดีตลูกเขยอะ อดีตสามีเก่าลูกสาวคนโตนี่แหละต้องเป็นคนก่อเหตุแน่

และที่สำคัญข้อมูลนี้แม่บอกจ๋าแบบนี้เลยว่า เขาเคยทะเลาะกัน
คือเขาอดีตลูกเขยเนี่ยไม่ถูกกับลูกสาวคนเล็กเพราะว่าลูกสาวคนเล็กไม่ชอบที่อดีตลูกเขยอะพาพี่สาวหนีออกไปจากบ้าน
แต่หลังจากนั้นเขาก็เลิกรากันนะ พี่สาวก็กลับมาอดีตของอดีตลูกเขยเองก็กลับไปอยู่บ้านตัวเองที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลแล้วก็ไม่กลับมาที่นี่อีกเลย
นี่นี่นี่ประตูบานนี้แหละค่ะ ที่โดน มีร่องรอยการไขแล้วก็เปิดเข้าไป
มันตัดกล้วยเด้อลูก มันกดกล้วยดับแม้ต่างเรื่น กามันกดกล้วยเด้อนั่นในตาวิทกล้วย
คุณจ๋าไปเดินสำรวจหลังบ้านที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ลักษณะเป็นสวนที่มีการตัดต้นยางพาราออกไปแล้วค่ะ
คุณจ๋าบอกเดินไปได้แค่ห้าเมตรคือห้าเก้าพี่อุ๋ย

เจอพื้นดินที่มีรอยย่ำเท้าค่ะนี่
เห็นไหมมันเป็นรอยย่ำเท้าจมลงไปลึกประมาณหนึ่งเลยอะ
แต่บอกไม่ได้ว่าเท้าซ้ายหรือเท้าขวา
แต่ตรงนี้ตำรวจมาตรวจสอบแล้วนะคะ
คุณจ๋าไม่ได้ไปแค่บ้านหลังเกิดเหตุนะ
คือคุณจ๋าเนี่ยไปที่บ้านของอดีตพี่เขยผู้ตายด้วยนะฮะ

แต่เจอพ่อบังนันนะ
พ่อของบังนันบอกว่าโอ้โหนี่ตั้งแต่ทราบข่าวบ้านนั้นนะที่ว่าเขาเสียชีวิตเนี่ย
นี่ลูกชายยังกลับไม่ถึงบ้านเลยนะ

นี่บังนั้นนะฮะขวามือเนี่ยนะครับ
พ่อบอกลูกยังกลับไม่ถึงบ้านเลยนี่

คือพ่อของบังนันบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายมีปัญหาอะไรกับบ้านผู้ตายนะ
แต่เมื่อคืนยืนยันว่าลูกชายอยู่ที่บ้านตลอด

ตื่นเช้ามาก็ยังเจอลูกชายอยู่
แล้วลูกก็ออกไปทำงานตามปกติ
ทีนี้ตอนนี้ลูกชายกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
พ่อของบังนันบอกแม่พ่อก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
เอาเป็นว่าให้รอฟังจากปากลูกชายพ่อเองดีกว่า

จะขึ้นแล้ว อ่า อ่ามันอยู่ อ่าอยู่ในบ้านนี้ ตีสาม บางนั่นอยู่ไหม นอนอยู่ตรงนี้
ล่าสุดไม่ต้องตามหาตัวนานแล้วค่ะ

ควบคุมตัวบังนั้นได้แล้วนะคะ
ที่เขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูน
หลักฐานก็คือรอยเท้าต้องสงสัยที่ป่ากล้วย
ตำรวจไปตรวจสอบบ้านผู้ต้องสงสัยในพื้นที่อำเภอละงู
แล้วก็เจอรองเท้าคู่นี้นี่มีดินโครนติดอยู่

ปรากฏว่าลายพื้นรองเท้าตรงกับที่พบใกล้บ้านคนตายเป๊ะเลย

แล้วมีดินโครนติดอยู่แบบ นี่เห็นไหม
แปลว่ารองเท้าคู่นี้ต้องไปย่ำโครนหลังบ้านคนตายใช่ไหม
มันหมายความว่าอย่างไรตำรวจบอกว่าคุมตัวบังนันมาสอบสวนอยู่นะคะ
อ่า เดี๋ยวรอการขยายผลต่อนะครับ

หลายท่านบอกสงสารน้องวัยหกขวบเหลือเกิน